ช่วงนี้ต่อเนื่องจากน้ำท่วม
ค่ะโอ้น้ำท่วมไม่ใช่แค่คนได้รับผลกระทบ
หมาน้องแมวก็เดือดร้อนกันไปด้วยคุณผู้ชม
อยู่ที่วัดเกริ่นปฐุมธานีนี่เอง
มีหมาแมวกว่าห้าสิบตัวเดือดร้อนค่ะ
อาหารก็จะไม่พอนะคะที่อยู่อาศัยก็จะไม่มี
แต่ก็โชคดีของมันล่ะมีพระมีชาวบ้านนะดูแลอยู่
นี่ค่ะคุณพระท่านนี้แหละก็ต้องคอยดูแลสุนัขหลายสิบตัว
แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้นนะก็ยังมีชาวบ้านที่เขาทราบข่าวถึงความเดือดร้อน
ก็นำอาหารมามอบให้เพื่อช่วยเหลือสุนัขเหล่านี้
พระลูกวัดบอกว่าแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ล้นตลิ่งมาเกือบสองเดือนแล้วนะ
พระเองก็ยังลำบากเหมือนกันต้องพายเรือไปประกอบศาสนกิจ
ตอนนี้แม้ว่าน้ำจะลดลงบ้างแล้วแต่ผลกระทบก็ยังมีอยู่
รวมถึงนี่แหละค่ะสุนัขทั้งฝูงแบบนี้
จะต้องไปนอนข้างเมนแทนที่ที่มันนอนประจำ
มันจะไปไหนได้ล่ะคุณค่ะครับและที่สำคัญคืออาหารตอนนี้เนี่ย
เหลือน้อยละอาจจะเลี้ยงได้แค่สามวันสี่วันเท่านั้นแหละ
พระนี่ยังสามารถที่จะไปไหนมาไหนได้รับบินทบาทได้ใช่ไหม
แต่หมาเนี่ยมันไปไหนลำบากไงถ้าน้ำมันท่วมแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจไปเป็นการเบื้องต้น
แต่ถ้าใครอยากจะทำบุญให้อาหารหรือว่าช่วยเหลือรับเลี้ยงก็ได้นะ
ก็ไปกันได้ที่วัดเกริ่นตำบลบางกะดีอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับนี่ไปดูความเดือดร้อนของน้องแมว
โอ้โหเมื่อสักครู่เนี่ยไปดูน้องหมามาแล้ว
หมาอย่างที่คุณนิวนาวบอกมันเดินไปไหนมาไหนไม่ได้
เพราะว่าถ้าน้ำมันท่วมมันก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
แต่แมวมันยังพอไปเป็นแต่ว่ามันก็ยังหาอาหารลำบากอยู่ดีนะครับ

นี่แหละครับก็ถือว่าได้รับความเดือดร้อนอยู่เหมือนกัน
หลังจากที่น้ำทะลักท่วมวัดอำภาวันทั้งโบสถวิหารสาราและเมน
จนน้ำท่วมเสียหายทำไงล่ะทีนี้
พระเนรต้องใช้เรือพายเป็นภานะกันไปแล้วครับ
ส่วนหมาแมวไปไหนไม่ได้ติดอยู่ภายในวัด
แล้วก็พระเนรเนี่ยไม่ทอดทิ้งนะครับก็ต่างช่วยดูแลกันเป็นอย่างดี
ทั้งนี้ทั้งนั้นได้เห็นแบบนี้แล้วอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกัน
ถ้าที่อยู่ใกล้แล้วก็มีจิตใจเป็นกุศลอยากจะช่วยเหลือหมาแมวพวกนี้ก็ไปให้อาหารกันได้นะครับ
ก็ต้องพายเรือไปหน่อยนะเพราะช่วงนี้น้ำยังท่วมอยู่หลายพื้นที่
น้ำท่วมขังนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ท่วมขังมาหลายเดือนแล้วด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องวอนไปทางภาครัฐให้ช่วยเหลือประชาชนด้วย
ส่วนประชาชนที่เขามีจิตอาสาอยากจะไปร่วมด้วยช่วยกันก็ลงไปช่วยกันได้นะครับในช่วงนี้
เพราะว่าประชาชนนั้นเดือดร้อนจริงในพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่นะครับ